สุราธานีจำได้ไหมที่เจอจราเข้น้ำเข็มมันมานอนเกยตื้นอยู่ยาวตั้งสี่เมตร
ประหนึ่งเป็นไนท์ซาฟารี ครับ อ่าแล้วยังจับไม่ได้เนี่ย
เมื่อวานนี้จับได้แล้วครับจับได้อย่างทุลักทุเลทีเดียว
ไปดูคลิปวิดีโอนี้ครับที่ชาวบ้านช่วยกันจับจราเข้น้ำเข็ม
มันอยู่ในร่องน้ำป่าชายเลนแห่งนี้แหละฮะหมู่สองตำบลลีเล็ดที่พุนพินสุราษฎร์ธานีเมื่อวานนี้เอง
เอาแหทอดก่อนเลยคลุมมันไว้แล้วคลุมมันไว้แล้วเห็นไหม
แล้วก็พยายามจะลากขึ้นมาที่ป่าชายเลนแต่มันยากลำบากเหลือเกิน
เพราะว่ามันดิ้นตลอดเวลาหลังจากจับได้ก็บรรทุกใส่เรือหางยาวนะครับ
ไปขึ้นฝั่งที่โรงเรียนบ้านคลองรางนะครับโดยมีชุดไกรทอง
ชุดไกรทองนี่เป็นของศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดภาคใต้สุราษฎร์ธานี
มาร่วมตรวจสอบมันเป็นจราเข้น้ำเข็มจริงนั่นแหละ
ตัวเมีย ยาวประมาณสี่เมตรได้คุณผู้ชมดูคนสามคนกับตัวจระเข้สิ
โอ้โหโอ้โหมันใหญ่จริงๆเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจระเข้เนี่ยนะฮะ
น่าจะเป็นตัวเดียวกับที่เจอในคลองลีเล็ดนั่นแหละจำได้ไหม
ย้อนกลับไปเมื่อมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นชุดไกรทอง
ชาวบ้านก็ตามจับแต่จับไม่ได้เพราะว่าคือคลองลีเล็ดเนี่ย
มันมีคลองสาขาอยู่หลายสายนะมันแยกไปแยกไปแยกไป
ไม่รู้จราเข้มันไปไหนนะแล้วก็เป็นป่าชายเลน
ใกล้ปากอ่าวสู่ทะเลด้วยจนมาจับได้นี่แหละนะครับ
ชาวบ้านบอกอุ่นใจขึ้น อุ่นใจขึ้นแต่ว่า ส่วนตัวผมเนี่ย
มันจะมีตัวเดียวไหมอะ มันจะมีเพื่อนไหม ไม่หรอกครับ
ถ้ามันมียาวขนาดสี่เมตรมันต้องมีตัวลูกตัวหลานตัวอะไร
ตัวนี้ตัวเมียมันจะมีตัวผู้ไหม มันจะมีลูกไหม มันต้องมี มีฮะ
นั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้ตัวนี้นะสำนักงานประมงจังหวัดสุราธานี
เขาเอาไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยแล้วเอาก็อย่าเพิ่งวางใจมาก